อัครศิลปินแห่งสยามที่ทั่วโลกยกย่อง
บทเพลงพระราชนิพลที่จะสถิตอยู่ในใจตราบนิจนิรันดร์
ไทยรัฐทีวี เชิญชมการแสดงบทเพลงพระราชนิพนธ์ในดวงใจนิรันดร์
บรรเลงโดยวง ซี ยู Band พร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษ
ร่วมร้องบันเลงทุกบทเพลงของพ่อ
ในวันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคม ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ทุกถ้อยคำทุกทำนอง จะดังกึกก้องในใจเราไปตลอดกาล